อีแก้ว

กาย ท้ายวัดมะวึง
ได้กินแล้วจะต้องถึง
รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม
ผู้คนล้นลาม
ราคาไม่แพง มาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาสิมาสิมาช่วยซื้อ
มาสิมาสิมาช่วยซื้อ
ช่วยซื้อหน่อย

อีแก้วปิ่งกา
ขายดิบขายดี
ชื่อกระช่ำตอนนี้

ไม่มีใครแซง
อีแก้วมาแรง
ไม่แพงด้วยสิ

ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้าน
เนื้อมันอร่อย

ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อย

ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
ไม่แพงหรอกพี่
ไม่แพงหรอกพี่
อีแก้วปิ่งไก่
ขายดิบขายดี
ชื่อกระฉับตอนนี้
แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง
อีแก้วมาแรง
ไม่แพงด้วยสิ

ซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่บ้าน
เนื้อมันอร่อย

ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อย

ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่